ฉันอยากให้คุณดูรูปนี้มากเลยค่ะ

มันไม่เห็นเห็นอะไรเล

ต้องมีคนแคปไปแล้วก็แหวก

เดี๋ยวนี้นะเรานี่นะเปิดเผยมากตั้งแต่

คุณแม่คุณแม่เยอะกว่าหนูเยอะนะแหม

คนแก่ทำไปคนเขาก็ถอนใจเฉย
ของเธอไม่ได้นะเธอเป็นสาวเป็น แซ่ แม่มันไม่ เห็น
จะมาแต่งอะไรอย่างนี้ได้ยังไง
แต่สระว่ายน้ำมันอยู่ในห้องไง
ปกติเราก็ไม่ได้ออกไป ไม่แล้วใคร

ใส่เออแบบ นี่นี่นี่นี่ ใส่ยังไงใส่ยังไง เนี่ยเสื้อหนูแค่นี้เอง

พี่เมย์แล้วเอาถาดอาหารบังทำไมคะน่าจะผลักไปไกล

ชุดเราสิ ไม่เราต้องส่งแบบพี่
ไม่ยุ่งเลย อืมเป็นไงบ่าว
ปวดใจไหมล่ะ ย้ำเข้าไปเนี่ยแต่ละคนเนี่ยดูสิ ย้ำ ไม่ ธรรมดาเลย นี่เดี๋ยวสิ้นเดือนเราจะไปหัวหิน ถ้าอยาก คุณแม่เตรียมทูพีหรือยังคะ
แบบให้อยาก อะไร คุณแม่ส่งทูพีชมาให้ พี่ ไม่ต้อง

พี่ใส่ไปพี่ก็วิ่งอยู่ตามหาดทราย

ลงน้ำ ไอ้บ้า สมัยลุย
ลงลงไม่ได้เปื่อยตามน้ำ
ไหลละลายไปหมดกับน้ำหมดเหลือแต่กระดูกขึ้นมา

มันจะไหลไหมนี่นี่ คุณแม่ไปกับใครรอบนี้
รอบนี้เนี่ยก็คือกวนที่ไปเกาะยาวน้อย

พี่จะไปเกาะยาวน้อยไม่ใช่คุณม้าออนภา
อย่างพี่มันต้องยาวยาวมากหรือยาวน้อย

ยาวใหญ่ คุณแม่ต้องยาวใหญ่ ยาวใหญ่อะไร